เรื่องของการปราบมาเฟียหรือว่าผู้มีอิทธิพลเนี่ย
กระทรวงมหาดไทย โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
คุณอนุทินชาญวีรกูล ค่ะ
มอบหมายให้คุณชาดาไทเศษรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย

เป็นผู้จัดการเรื่องของกลุ่มผู้มีอิทธิพลแล้วก็มาเฟียทั่วประเทศ
นี่นะฮะคุณอนุทินเนี่ยวันนี้เปิดเผยล่าสุดนะครับ
เกี่ยวกับมาตรการของกระทรวงมหาดไทยในการกำราบกลุ่มผู้นำชุมชน
ที่ผันตัวไปเป็นผู้มีอิทธิพล
บอกว่าต้องไม่ให้กลุ่มคนเหล่านี้คุกคามประชาชน
หรือถือปืนไปทำร้ายคนได้อีก
ส่วนการครอบครองปืนหลังจากนี้ต้องดูข้อกฎหมายและข้อห้ามนะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะดำเนินการอย่างเคร่งครัด
คำจำกัดความของคำว่าผู้มีอิทธิพล
คุณอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่า
เดิมเนี่ยมันมีคำจำกัดความ ของกองบังคับการกองปราบราม
ที่อยู่กับตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยมีอยู่สิบหกพฤติการที่เข้าข่ายเป็นผู้มีอิทธิพล
ในทุนปล่อยเงินกู้นอกระบบหัวประมูลงานราชการหักหัวคิวรถรับจ้าง
ขูดรีดผู้ประกอบการลักลอบขนสินค้าหนีภาษี
เปิดบ่อนการพนันลักลอบค้าประเวณี
ลักลอบนำคนเข้าออกประเทศโดยผิดกฎหมายล่อลวงแรงงานไปยังต่างประเทศ
แก๊งต้มตุ๋นนักท่องเที่ยวมือปืนรับจ้างรับจ้างทวงหนี้ด้วยการข่มขู่ใช้กำลัง
ลักลอบค้าอาวุธสงครามและปืนเถื่อน บุกรุกที่ดินสาธารณะทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
เรียกรับผลประโยชน์บนเส้นทางหลวงสาธารณะ และผู้มีอิทธิพลเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

ถ้าดูจากกรณีของกำนันนก

ข้อสองนี่หัวประมูลงานราชการเขากำลังสอบสวนอยู่ใช่ไหม
ถ้าตรวจสอบว่ามีจริงก็เข้าแล้วหนึ่งอ่า
มีข้อสิบเอ็ดมือปืนรับจ้างไม่รู้ว่าจะมีอยู่หรือเปล่านะ

เรียกรับผลประโยชน์บนเส้นทางหลวงสาธารณะ

ตรงนี้คุณอนุทินบอกว่าสั่งให้ผู้ว่าทั่วประเทศเนี่ยไปบังคับใช้กฎหมายเรื่องนี้อย่างเข้มงวด
เจ้าหน้าที่รัฐต้องวางตัวให้ดีไม่ไปคลุกคลีกับผู้มีอิทธิพลด้วย
อย่าให้ปลาเน่าตัวเดียวเหม็นไปทั้งข้องไม่ได้
หาวิธีที่จะ ดูที่มันต้องเพิ่มไหมหรือว่าหรือว่าจะต้องทำยังไงสิ่งที่เรากังวลคือกลัว
ส่วนคุณชาดาไทเศษรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ซึ่งได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีว่าการให้ไปจัดการกับกลุ่มผู้มีอิทธิพล
คุณชาดาบอกว่าก็ไม่สามารถตอบได้ว่าจังหวัดไหนต้องจับตาเป็นพิเศษ
แต่ถ้าจะย้อนถามมาว่าเอาแล้วอุทัยธานีมีผู้มีอิทธิพลไหม
คุณชาดาสสอุทัยธานีนะฮะ คุณชาดาบอกก็มีแน่นอนก็ผมเองนี่แหละ ค่ะ
ผมก็เคยถูกตรวจสอบมาแล้ว เคยถูกค้นบ้านมาแล้ว
แต่ปัจจุบันผมไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลผลทำงานให้กับประชาชน
เรื่องของผมมันจบลงแล้วดังนั้นตอนนี้มีหน้าที่ต้องมาเริ่มจัดการกับผู้มีอิทธิพล
ถ้าจะเริ่มจะเริ่มปราบเริ่มที่อุทัยธานีจังหวัดของตัวเองก่อนเลย
คุณอุทัยไม่ใช่คุณอุทัย คุณชาดาอยู่อุทัยธานี คุณชาดา
คุณชาดาบอกเอาที่นี่ก่อนเดี๋ยวจะเรียกคุย
มีรายชื่ออยู่เจ็ดสิบแปดสิบกว่าคนนะ
เพราะมันยังไม่ได้มีใครทำผิดกฎหมายอะไรอย่างชัดเจนเอาเป็นว่าเรียกคุยก่อน
จากนั้นก็จะมีระบบมาจัดการเดี๋ยวจะลงพื้นที่ตรวจสอบ
แต่อย่าไปมองกันว่ากำนันกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะเลวร้ายไปหมด
วันนี้เราจะสร้างสังคมกำนันผู้ใหญ่บ้านให้ขาวสะอาด
ให้เป็นที่พึ่งของประชาชน
ตำรวจที่ไปร่วมงานเลี้ยงบ้าน
ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่นผู้นำในพื้นที่
ถ้าเป็นงานเลี้ยงธรรมดาทั่วไปอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรม
แต่ถ้าแบบโอ้โหไปเป็นประจำ เลี้ยงทุกเดือนเลี้ยงทุกสัปดาห์ เลี้ยงทุกเดือนอะ
มีวาระที่ไม่ได้พิเศษอะไรก็เลี้ยงอันนี้ดูผิดปกติ
ไปรับอะไรบางอย่างหรือเปล่าอันนี้ต้องตรวจสอบ
เรื่องของกำนันนกคุณชาดาบอกมองว่าไม่ถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลนะฮะ
เพราะว่าเพิ่งเป็นกำนันได้ไม่นานอายุยังน้อย
แต่ความจริงตั้งแต่ปีห้าแปดใช่ไหม ใช่ค่ะ
แต่ที่มีการท้าทายอำนาจรัฐรังแก่ประชาชนเรื่องนี้ยอมไม่ได้
จะไม่ให้เกิดขึ้นอีกดังนั้นเจ้าหน้าที่รัฐเองก็ต้องช่วยกันตรวจสอบด้วย
ขอย้ำว่าไม่มีใครใหญ่กว่าประตูคุก
กำนันนกเพิ่งอายุสามสิบห้า แล้วก็ อาจจะเพิ่งเพิ่งมีตังค์แล้วก็ตอนนั้นนะครับก็อาจจะลืมตัวลูกน้องอะไรก็ตามนะคือคือก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยนะครับ แต่มันยังไม่ใช่ว่า ยังไงครับผมก็ไม่เคยได้ยินชื่อทีนะ
คือกรณีกำนันนกจะเกิดขึ้นในประเทศไทยนี้อีกไม่ได้แล้วนะครับ โดยก็
ใครก็ตามที่เกิดอย่างนี้มันไม่ได้แล้วมันท้าทายอำนาจรัฐ
มันไม่ใช่การผิดกฎหมายธรรมดา แล้วเราเราจะมีวิธีการแก้ไขคนที่มีคนที่มีอิทธิพลได้ยังไงอะครับท่าน ก็อันนี้ก็กำลัง
คือความจริงเรื่องปราบผู้มีอิทธิพลในทุกจังหวัดเนี่ย
เรื่องปราบผู้มีอิทธิพลของแต่ละจังหวัดเนี่ย สามคนต้องรับผิดชอบ อืม ค่ะ
ผู้ว่าสองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสามกอรมนจังหวัด